วันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ได้รับแจ้งเหตุมีเหตุฆาตกรรมขึ้นในร้านอาหารขายขนมจีบนะคะ
ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตนี่เป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบแปด ปี
จากนั้นกู้ภัยค่ะเข้าไปเก็บกู้ก็คือการเข้าไปเก็บศพ
และในช่วงของการเก็บศพเขาจะมีการบันทึกภาพไว้

แล้วพอบันทึกภาพเขาบอกว่าสังเกตดี

จะมีลักษณะเป็นวงกลมสีขาว

กู้ภัยเอารูปนี้ไปให้ญาติของผู้เสียชีวิตดู
ญาติของผู้เสียชีวิตมีความเชื่อนะ
เชื่อว่านี่จะเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิต

แล้วพี่เชื่อไหมว่ารูปนี้เป็นเป็นคนตายนะ
มันก็น่าใช่อะก็เห็นขนาดนี้แล้วจะไม่ใช่ได้ไง
ญาติของผู้ตายนะคะก็เชื่อ
คือพูดคุยกับทางด้านของกู้ภัยแล้วก็บอกว่าเชื่อ
นี่น่าจะเป็นใบหน้าของผู้เสียชีวิตแน่นอนนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นตรงที่เราทำวงกลมสีแดงไว้
เห็นเป็นลักษณะใบหน้าเป็นสีขาวลอยอยู่ข้างศพเลยค่ะ
ผู้ตายจากเหตุการณ์ครั้งนี้คือนางมะยมเสือน่วม
อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่บ้านหมู่ที่ เก้า ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
เป็นเจ้าของธุรกิจขนมจีบโชกุล
เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่คนร้ายใช้มีดปาดคอภายในบ้านพัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะ
โดยภาพนี้ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณเฮียน
กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเป็นคนถ่ายเอาไว้
และเอาไปให้บรรดายาดของผู้เสียชีวิตและผู้สื่อข่าว
ให้ช่วยตรวจสอบว่าเป็นปรากฏการณ์ความเฮียนจริงหรือไม่
นางสุภาพสุขโจมญาติของผู้เสียชีวิต
บอกว่าหลังจากที่ได้ตรวจภาพดูภาพติดวิญญาณ
กู้ภัยเอามาให้ดูถึงกับต้องขนลุก
เพราะจากที่ได้ดูภาพคาดว่าเป็นใบหน้าของผู้เสียชีวิตแน่นอนนะคะ
ตัวเองสงสารที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
คาดว่าดวงวิญญาณที่ปรากฏให้เห็นน่าจะมาทวงความเป็นธรรม
อย่างไรก็ตามอยากฝากให้ตำรวจดำเนินการจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็สอบเค้นสามีของผู้ตายพบพิรุษด้วยนะ
แต่สามีเนี่ยอ้างว่าตัวเองเดินทางไปซื้อของที่ตลาดไทยตั้งแต่วันอาทิตย์ละพอกลับไปถึงบ้าน สิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าบ้านเนี่ยล็อกตะโกนเรียกภรรยาอยู่นานไม่มีการตอบกลับนะคะก็เลยตัดสินใจใช้มีดงัดประตูบ้านเข้าไปบอกแทบช็อกเลยเห็นภรรยา

แต่พนักงานสอบสวนไม่ปักใจเชื่อคำให้การของสามี
เพราะว่าคืนก่อนเกิดเหตุเพื่อนบ้าน
ได้ยินเสียงสามีพันรยาคู่นี้ทะเลาะกันรุนแรง
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าทำไมนายนิรันด

ก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ